ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุจากฟืนไฟก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะ
ยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนใช้ไฟกันเยอะอาจจะเกิดไฟฟ้ารัดวงจร
แล้วก็เกิดเป็นเหตุไฟไหม้แบบนี้ค่ะ
โหเป็นไงคะควันคลุ้งเลยนะคะ

แล้วไม่ได้เกิดภายในบ้านนะแต่นี่คือที่โรงเรียนรัฐดาประชาสรรค์
อยู่ที่ตำบลบ้านกล้วยจังหวัดชัยนาธค่ะ
พอเกิดเหตุปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็รีบมาเลยนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่รถดับเพลิงนะคะจากเทศบาลตะมนต์บ้านกล้วย
ระดมกำลังมาฉีดน้ำสกัดเพลิงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะเห็นว่าต้นเพลิงมาจาก
เอกสารอื่นของโรงเรียนอยู่ด้วย

มูลค่าความเสียหายครั้งนี้ก็กว่าหนึ่งล้านบาทเลย
ทีนี้ก็ไปสอบถามคุณครูรัฐดาวันรักษาจันทร์ซึ่งเป็นคุณครูเวรประจำวันเนี่ยนะคะ
คุณครูบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สองที่เหล่าบรรดาคุณครูมาร่วมแรงร่วมใจกัน
ทาสีอาคารเรียนใหม่เตรียมจะเปิดเรียน ครับ
ทีนี้ค่ะ จู่ๆก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นตู้มอย่างแรงเลยค่ะ
คุณครูบอกโอ้โหตกอกตกใจมากตกใจขนาดไหนระทึกแค่ไหนไปฟังเสียงคุณครู
ค่ะ ปรากฏว่าพอหันมาเห็นควันก็จะเข้าไปก็ล้างแม่เข้าเพราะมันขึ้นมาเลยมันมีกระดาษเยอะ
นั้นเป็นห้องเอกสารห้องประชุม จุดจุดที่ได้ยินเสียงดังกับจุดที่ควันขึ้นเนี่ยที่เดียวกัน เนี่ยคุณผู้ชม
โกลาหลกันไปหมดอะส่วนสาเหตุของการเกิดไฟไหม้เนี่ย
ก็คาดว่าน่าจะเป็นการเกิดไฟฟ้ารัดวงจร แต่จะมีสาเหตุที่แท้จริง ครับ
อะไรอย่างไรก็คงต้องรอการพิสูจน์ที่แน่ชัดต่อไป โอ้ ดีที่ ยัง ปิดเทอมไม่มี เด็ก อยู่ไม่มีคนอยู่ข้างในนะ อืม ยังไม่ทันจะเปิดเรียนเลยนะ เออครั ใช่ ใช่ ค่ะ
ถือว่าดีนะช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมอยู่นะความเสียหายโอ้โหเยอะแยะมากมาย